เอาล่ะหายใจหายคอไปดูคลิปที่ต้องบอกว่าแฟนคลับเขาไปสนามบิน
แต่บังเอิญว่าไปส่งนิชคุณแต่มีหนึ่งหนุ่มที่มาแย่งซีนนะคุณผู้ชมไปดูซิว่าเป็นใครค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพของซุปตาพ่อลูกสองที่ดึงความสนใจขโมยซี
ไปได้เต็มแบบหน้าตาเฉยซึ่งจริงเขาไม่ได้ตั้งใจจะขโมยซีนนะครับ
ก็เป็นคลิปที่เผยแพร่ผ่านผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งค่ะเล่าเหตุการณ์สุดน่ารักบอกว่า
ไปรอส่งนิชคุณที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่เมื่อพระเอกรูปหล่อเคนธีรเดชลากกระเป๋าผ่านหน้า
กล้องเปลี่ยนทิศทันทีค่ะหันหน้าหาโอปป้าเคนทันที
แถมพระเอกลูกสองยังถามเสียงหวานด้วยว่ามาส่งใครคะ
เอาสิเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมความอ่อนระทวยบังเกิดทันที
แฟนคลับตอบเสียงหวานไม่แพ้กันนะคะกลับว่ามาส่งพี่เคนค่ะ

เอาดีทีแรกเธอมาส่งนิชคุณพอเคนถามว่ามาส่งใครเอาส่งพี่เคนซะอย่างนั้นนะคะ
อันนี้ก็เป็นคลิปนะฮะ ฉันยอม ใจชอบ แฟนคลับ
ชอบแฟนคลับ เปลี่ยนได้เร็วมาก มาส่งพี่เคนอะ จริง
เห็นได้ชัดเลยนะคะคุณผู้ชมว่าต่อให้มีภรรยาแล้ว

ไม่เป็นอุปสรรคกับความฮอตของเคนธีรเดชแม้แต่น้อย

สมบัติของชาติไปอีกหนึ่งคนนะคะ

ก็หล่อจนแฟนคลับนิชคุณระทวยเปลี่ยนใจ

เหมือนโดนมนต์สะกดเห็นหน้าเคนปุ๊บ เห็นหน้าปุ๊บ
ส่งพี่เคน
แต่ว่าทางด้านนิชคุณเขาก็แหมไม่ได้น้อยใจนะ
เขาก็มีการอัพภาพแล้วก็ชวนอมยิ้มเหมือนกันนะคะ
สเตตัสเขาเขาบอกว่าโถพี่เคนให้อภัยผมด้วยนะครับ
เห็นพี่เดินผ่านไม่แน่ใจเลยไม่กล้าทัก
เหล่าฮอสเทสก็ไม่ยอมบอกกันเลย
ฮอสเตสนี่คือเขาเป็นชื่อเรียกแฟนคลับเขา
ทีหลังก็กระซิบบอกนิชคุณหน่อยแล้วกัน
แต่ว่าตอนที่บอกว่ามาส่งพี่เคนเนี่ย